หลายคนนะทำงานหนักบางทีทำงานโรงงานต้องเข้ากะกลางวันกลางคืน
หรือแม้แต่คนที่ขับรถไปต่างจังหวัดบางทีพักผ่อนไม่เพียงพอ
ระวังจะเกิดอาการหลับในเหมือนหนุ่มโรงงานคนนี้
เลิกงานจะขับรถกลับบ้านคุณผู้ชมวูบไปชนร้านกาแฟพังยับแบบนี้
ครับ นี่ พอชนเสร็จปุ๊บเดินลงมานะฮะอยู่ในยูนิฟอร์มของที่ทำงานเลย โอ้โฮ

พุ่งชนร้านกาแฟรั้วของร้านก็พัง

แล้วก็เนี่ยขึ้นไปบนร้านแบบนี้

เดี๋ยวให้ประกงประกันเขาดำเนินการจัดการกันต่อไปนะครับ
ขับรถก็ระวังเรื่องของสุขภาพของตัวเองด้วยแล้วกันนะครับ